นักท่องเที่ยวพลเมืองดี เจอแก๊งโจรรุมยำอ่วมบนเกาะพีพีซ้ำแจ้งความแต่เรื่องเงียบ นักท่องเที่ยวคนนี้เป็นพลเมืองดีอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง เพราะว่านักท่องเที่ยวค่ะ
อเมริกันคนนี้เขามีการโพสต์ในอินสตราแกรม นะครับแล้วก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวที่คนไทยเข้าไปอ่านดูแล้วก็ตกใจไม่น้อย หลังจากที่นักท่องเที่ยวคนนี้ได้มีการโพสต์ ใช่
เขาโพสต์เป็นภาษาอังกฤษนะคุณนะ

แล้วเขาก็ประสบเหตุคนร้ายวิ่งราวกระเป๋าของผู้หญิงคนหนึ่ง
จากนั้นตัวเขาเองก็วิ่งตามคนร้ายไปเพื่อช่วยเหลือ
โอ้โหเขาโพสต์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ
และสิ่งที่เขาเล่าให้ฟังถ้าแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็จะประมาณว่า
และเหตุการณ์ที่เขาช่วยเหลือจนกระทั่งไปประชิดตัวโจรได้
โจรก็ทิ้งกระเป๋าไว้ที่กองขยะแล้วก็หลบหนี
แต่ต่อมาโจรรายดังกล่าวได้พาพวกมาอีกสามคน
ถือท่อนไม้และไม้พายเข้ามาทุบทำร้ายเขาประมาณสิบห้าครั้ง

โดยตัวเขาเองได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะแขนและขา
แล้วก็เลือดไหลไปทั่วตัวแล้วก็มีภาพของเขาคุณ
ภาพจากกล้องวงจรปิดถ่ายไว้ได้เหมือนกัน
เป็นนุ่มหน้าตาดีหุ่นดีแบบนี้
แล้วเขาก็ลงภาพเลือดอาบไปทั่วตัวเลยนะครับ
เขาบอกเขาไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ
แล้วก็เล่าเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นให้ตำรวจฟัง
แต่ตำรวจแจ้งว่าให้กลับมาที่สถานีตำรวจใหม่อีกครั้ง
ในวันรุ่งขึ้นเวลาสิบนาฬิกาแล้วจะช่วยหาคนที่ทำร้ายให้
และจนถึงขณะนี้ก็ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้นะครับ
โดยเจ้าตัวยังฝากเตือนภัยนักท่องเที่ยวเรื่องของทรัพย์สิน
รวมทั้งตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่บางคนรู้เห็น
และรับส่วนแบ่งของกลุ่มมิจฉาชีพหรือไม่
คุณคิดดูเขาโพสต์แบบนี้เสียชื่อเสียงไหม

เรื่องของพฤติกรรมของคนไทยที่ทำร้ายเขา
ข้อสงสัยข้อสังเกตที่ว่าตำรวจทำไมถึงทำงานช้า
แต่ว่าเรื่องนี้นะครับเมื่อปรากฏตามโพสต์
เมื่อวานนี้ตำรวจตมกระบี่ได้นำกำลังลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุการณ์ทันที
ทราบว่าเรื่องเกิดขึ้นในคืนวันที่แปดมีนาคมที่ผ่านมา
ทางตำรวจสพเกาะพีพีรับแจ้งว่ามีนักท่องเที่ยวชาวอเมริกัน
ถูกทำร้ายจริงก็เลยไปตรวจสอบ
ก็พบกับนายสตีเฟนคอเลนเดอร์ทริมเบอร์

ถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บเลือดอาบ

คลินิกแห่งหนึ่งบนเกาะพีพี
โดยตำรวจพบว่าเจ้าตัวมีอาการมึนเมาสุราด้วยนะครับขณะนั้น
บอกให้กลับมาแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
ในวันรุ่งขึ้นคือวันที่เก้ามีนาคม
อันนี้ก็ข้อความตรงกับที่ทางฝรั่งคนนี้เขาโพสต์ไว้
โดยเจ้าตัวเช่าห้องพักอยู่ไม่ไกลกับสพเกาะพีพี
แต่ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นคือวันที่เก้ามีนาคมเนี่ย
ฝรั่งคนนี้ไม่ได้เดินทางเข้ามาแจ้งความครับ
ซึ่งขณะนี้นะครับพบว่าผู้บาดเจ็บจองตั๋วเรือเดินทาง
ยังเกาะพงันจังหวัดสุราธานี
เพื่อไปเที่ยวต่อที่งานฟูลมูลปาร์ตี้
ทางตำรวจก็พยายามประสานไปยังตำรวจตมสุราธานี
เพื่อให้ช่วยติดตามตัวให้มาพบ
เพื่อจะเชิญตัวมาให้การกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่สำคัญจะต้องติดตามหาตัวคนร้าย
ที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายของผู้ชายคนนี้
มาลงโทษให้ได้เพื่อไม่ให้เสียชื่อเสียงของบ้านเราด้วยนะครับ
ส่วนความคืบหน้าของการตามตัวผู้ต้องสงสัยนั้น
ล่าสุดช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับตำรวจสพเกาะพีพี
สามารถรวบตัวหนุ่มต้องสงสัยได้แล้วหนึ่งราย
คาดว่าจะเป็นกลุ่มที่รุมทำร้ายหนุ่มชาวอเมริกัน
พร้อมกันนี้ยังทราบเบาะแสเพิ่มเติมอีกสองคนที่เหลือนะครับ
ว่าจะติดตามตัวมาได้ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้
และวันนี้เองตำรวจจะเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุอีกครั้ง
พร้อมหาพยานหลักฐานภาพกล้องวงจรปิด
เพื่อมัดตัวผู้ก่อเหตุให้ได้นะครับ
เป็นเรื่องราวของหนุ่มต่างชาติ
เป็นพลเมืองดีช่วยเหลือคนไทย
แต่ก็ถูกกลุ่มคนไทยทำร้ายร่างกายนะครับ